เราไปกันถึงมือปราบกัญชา
อืมคุณชูวิทย์ ตกใจได้ยินว่ามือปราบนึกว่าหมอปลาจะมา
มือปราบกัญชา คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ครับ
จากกรณีที่คุณชูวิทย์เนี่ยเขาโพสต์คลิปฮะ

ซึ่งเป็นโรงเรียนหญิงที่มีนักเรียนมากกว่า ห้าพัน คนฮะ

พร้อมกับถามไปยังกระทรวงสาธารณสุขว่า
กระทรวงทำอะไรกันอยู่
หรือตามใจมรดกบาปของนายอนุทิน

ดราม่าแอดริดเขาได้โพสต์จดหมายเปิดผนึกจากผู้ปกครอง
โดยมีใจความว่าเรียนท่านผู้บริหารที่เคารพ
ซึ่งเป็นสถานศึกษาในระดับประถมศึกษาหนึ่ง
จนถึงมัธยมตอนปลาย ในเครือคาทอลิก
อยู่ในพื้นที่เดียวกับร้านค้าที่ขายกัญชา
ข้าพเจ้าขอร้องเพื่อให้ท่านดำเนินการอย่างเร่งด่วน
เพื่อให้ร้านค้านั้นปรับปรุงสภาพให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ข้าพเจ้าเข้าใจว่าการดำเนินการเนี่ย

เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าต้องการแนบรายละเอียด
แล้วก็ข้อเสนอแนะต่อไปนี้ก็จะมีเบาะหนึ่ง
ข้าพเจ้าขอให้หน่วยงานพิจารณาเพิ่มการตรวจสอบควบคุมพื้นที่
ว่าเอาง่ายขนาดร้านเหล้าร้านเบียร์ ผับบาคาราโอเกะ อืม
ก็ยังมี แบ่งโซน ใช่ ยัง ไม่สามารถเปิดได้มีโซนนิ่งเลย
กัญชาเนี่ยมันเปิดหน้าโรงเรียนได้เลยจริงเหรอ

เขาบอกว่าเพื่อตรวจร้านค้าว่าไอ้เนี่ยมันคือสาร
ที่มีผลต่อจิตประสาทอย่างเคร่งคัด

ในขณะเดียวกันข้าพเจ้าขอให้ส่งทีมงานความปลอดภัย

แล้วก็กำกับในร้านค้าปรับปรุงสภาพ
เพื่ออะไรฮะเพื่อให้ตรงต่อกฎหมาย
ก็คือโอเคล่ะเราสนับสนุนกัญชาเพื่อการแพทย์
ก็เป็นคลินิกสิ ทำไมเป็นร้านขายกัญชาสูบล่ะ
ข้าพเจ้าขอให้หน่วยงานเนี่ยทำการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครอง
ทราบถึงอันตรายที่เกี่ยวข้องกับการใช้กัญชาและสารอื่น
ที่มีผลต่อจิตประสาทในพื้นที่ใกล้เคียงโรงเรียน
แล้วก็ข้าพเจ้าเนี่ยขอให้หน่วยงานท่านร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ย
เพื่ออะไรฮะเพื่อดำเนินการให้การสื่อสารเฝ้าระวังเกี่ยวกับร้านค้าดังกล่าวด้วย
เพื่อให้มั่นใจว่าสภาพแวดล้อมเนี่ย โรงเรียนจะปลอดภัยสำหรับนักเรียน
ซึ่งเมื่อก่อนการสูบกัญชาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตของประเทศ

แต่ถ้าวันนี้เมื่อเขาบอกว่านี่มันอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็อยู่หน้าโรงเรียน
แต่ประเด็นคือข้ามถนนถึงอะอันนี้มัน
มันเกินไปเออมันเกินไปจริง เออ แล้วไม่ได้มีร้านเดียวด้วยนะมด
เส้นนั้นนี่คือเดินไปประมาณร้อยเมตรเจอหนึ่งล้านร้อยเมตร

แต่อย่างที่บอกว่าขนาดผับบาร์มันยังไม่อยู่ซอยนั้นเลย
มันต้องไปอยู่แบบถัดไปอีกสองสามซอยเพราะมันใกล้โรงเรียนอย่างนี้
ใช่ น่ากลัว แล้วร้านนี้เปิดได้ยังไงเขาบอก
เขาบอกว่าหรูหรามากด้วยนะ ลักษณะร้านอะไรอย่างเงี้ย อืมเป็นคาเฟ่เลย
แล้วผู้ปกครองบอกว่าไอ้สติ๊กเกอร์ที่เขียนว่าไม่จำหน่ายกัญชา
ผู้ปกครองบางคนบอกว่าเพิ่งเอามาติดนะวันก่อนยังไม่เห็นเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าพอคุณชูวิทย์ลงแล้วเพิ่งเอามาปิดหรือเปล่าหรือยังไง
เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันกัญชาจริงแล้ว
มีทางสำนักงานเขตบางรักที่อยู่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาออกมาชี้แจง

นักงานเขตบางรักชี้แจงบอกว่า
สำนักงานเขตเองได้หมั่นตรวจสอบการจำหน่ายอาหารที่มีส่วนประกอบของกัญชาหรือกัญชง
บริเวณสถานศึกษาและพื้นที่โดยรอบ
รวมถึงการจำหน่ายอาหารที่มีส่วนประกอบของกัญชาและกัญชงในพื้นที่เขต
ให้ปฏิบัติตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด

เพราะว่ามีการจำหน่ายในส่วนของดอกและน้ำมันกัญชง
ซึ่งไม่ได้เป็นส่วนผสมของอาหารที่จำหน่ายภายในร้านแต่อย่างใด
ร้านได้รับใบอนุญาตให้จำหน่ายหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุม
เพื่อการค้าตามพรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย
พศสองห้าสี่สองที่ออกโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข
ยังไงก็ตามในส่วนประเด็นความเหมาะสมของการตั้งร้านใกล้สถานศึกษา

เดี๋ยวจะทำหนังสือหารือกับหน่วยงานที่พิจารณาอนุญาตต่อไป อืม